คุณผู้ชมเราเตือนกันบ่อย
เมาไม่ขับกลับแท็กซี่

คลิปที่จะเอาให้ดูต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลำพังแค่ประคองหัวให้อยู่บนบ่าเนี่ย

ไปดูผู้ชายสองคนที่เขาขี่แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กัน
สภาพเขาเป็นแบบไหนดูค่ะ
โอ้โหหัวโยกหัวคลอนฝ่าไฟแดงไปโน่นนะ
คือมันแว๊บดิฉันก็งงมองตามไม่ทัน
ตอนแรกยังอยู่ขวามือของจออยู่เลย
วงแดงให้สักพักนึงเอาไปอยู่ทางซ้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
นี่ค่ะงงกันทั้งสี่แยกเลย
คลิปนี้เพจเฮียขับรถเขาเอามาแชร์ต่อนะ
บอกว่าเมาแล้วขี่แค่ประคองหัวให้อยู่บนไหล่ยังยาก

คุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากกล้องติดหมวกกันน็อก
ของคนที่เขาติดไฟแดงอยู่แถวคลองตัน
แล้วได้ยินเสียงเฮ้ยเนี่ยพอหันไปตามเสียง
เห็นผู้ชายสองคนขี่แบบประคองกันมาค่ะหัวเกือบทิ่ม
แล้วก็ขี่ฝ่าไฟแดงไปเกือบจะโดนรถเก่งนะคุณผู้ชม

โดนชนแล้ว ใช่เนี่ยเกือบจะโดนแล้วนะ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นค่ะคุณผู้ชม
คือเจ้าของคนที่เขาติดกล้องที่หมวกเนี่ยนะ
เขาก็ขี่ตามไป กำลังขี่ตามไปแล้วนะ

แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะสักพักหนึ่งภาพจะตัดไป
ไปตอนที่เขาเจอผู้ชายเสื้อขาว
ที่ขี่กับซ้อนมอเตอร์ไซค์กันอยู่กับคนที่เมา

เดี๋ยวดูนะเนี่ยต้องต้องหน้าหน้าคันคันที่สะพายเป้เนี่ยค่ะ ครับ
ทีนี้สภาพของสองคนนั้นเขาสุดจะบรรยายเลย
มันจะมีช็อตที่เขาทำของหล่นที่พื้น

แต่คือประคองตัวเองก็ลำบากมากอะค่ะ

แต่ยังประคองรถซอกแทรกไปได้
พยายามดิฉันนึกถึงสุภาษิตคำว่าเตี้ยอุ้มค่อมมากเลยคุณ
คือไม่รู้ใครจะประคองใคร
เดี๋ยวพอขี่ผ่านไปเนี่ยนะคะก็จะเจอข้างหน้าเนี่ย
จริงมันเป็นตรงที่เขาทำถนนอยู่นะคุณสุดสกุล

แล้วดูดิงนเงียนจนแบบเอาดิฉันอ่านข่าวเองดิฉันก็ลุ้น

จังหวะตรงประมาณนี้เนี่ยของหล่นสีขาวเนี่ยค่ะ
เพื่อนที่ซ้อนมาเนี่ยน่าจะไม่ไหวน่าจะหนักกว่านะ
ใช่แล้วยังขี่ต่อไปนะคะเขาตะโกนแบบตะโกนลั่นถนนตลอดทางเลยด้วยนะ
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูอวสารของคนเมาจะเป็นยังไง
เดี๋ยวขอปล่อยปล่อยคลิปดูตรงนี้หน่อยค่ะ ต้องอ่านต่อไหมเนี่ยไม่ต้องแล้ว
เท่ากับประคองไปได้กันไม่ไกลแล้วล่ะก็ล้มกันอยู่ตรงนั้นเลย
ตรงไอ้รั้วกั้นนี่ดีนะที่มันไม่ใช่แบบไม่ได้มาเร็วแล้วก็แรงกว่านี้
หรือว่าชนขอบทางที่เป็นปูนไม่งั้น เมาไม่ขับนะครับ